เรื่องของโหนทำนายระวังถึงขนาดสงครามแล้วก็ภัยธรรมชาติเลยนะ
คือเขาบอกว่ามีสองแง่สองมุม
ก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ส่วนอีกมุมหนึ่งก็ต้องระวังอุบัติเหตุภัยพิบัติด้วย

นายพินโยพงษ์เจริญนะคะนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ

อิทธิพลของดวงจันทร์ที่โคจรเข้ามาใกล้โลก
ในช่วงจังหวะนี้จะมีพลังเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งจะช่วยคุ้มครองในเรื่องจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของคน
แล้วก็ความปรารถนาและจิตวิทยาของสังคม
ดังนั้นจะส่งผลให้จิตใจแล้วก็อารมณ์ของคนดีขึ้น
มีความรักมีความสามัคคีเห็นอกเห็นใจกัน
แล้วก็มีการเอื้อเฟื้อกันน่าจะเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ
อีกทั้งยังมีปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็โลก
เรียงเป็นแนวเดียวกันในทางโหรศาสตร์
ก็เปรียบเหมือนฟ้าเปิดค่ะ คนที่หวังสิ่งใดถ้า
แล้วก็เพียรพยายามทำในสิ่งที่หวังไว้ นั่นก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สร้างกุศลหมั่นทำในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสมากๆ
นายพินโยนะคะยังบอกด้วยว่าอิทธิพลของดวงจันทร์ส่งผลไม่เฉพาะคน
แต่ยังรวมไปถึงสัตว์โลกพืชพันธัญญาหารที่จะสมบูรณ์ดีขึ้น
แต่ก็ยังมีผลกระทบเกี่ยวกับอุบัติภัยธรรมชาติที่อาจจะแรงขึ้น
เพราะการที่ดวงจันทร์เข้ามาใกล้ย่อมมีผลกระทบเรื่องแรงดึงดูด
ที่จะกระทบโดยเฉพาะน้ำแล้วก็ดินนะคะ
ดังนั้นอุบัติภัยที่เกิดจากดินกับพื้นโลกอาจเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ
เช่นเดียวกับหมอช้างนายทศพรศรีตุลาหมอดูชื่อดังนะคะ
บอกว่านักโหรศาสตร์ตะวันออกมีมุมมองเรื่องพระจันทร์ดี

เป็นดาวที่ให้ผลเรื่องความเมตตาความสวยงาม
ความรักแล้วก็ความมีเสน่ห์ค่ะ
ทางโหรศาสตร์ถือว่าปีนี้เป็นปีที่สำคัญมาก
เพราะช่วงที่ดวงจันทร์โคจรใกล้โลกมากที่สุด
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
มีความเชื่อกันว่าทำให้พระจันทร์มีพลังมหาอุด

ซึ่งจะทำให้มีความพิเศษแล้วก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ นะครับ
หลายความเห็นจากโหนแต่ว่าโหนอีกคนหนึ่งก็คือ

ตกใจนึกว่าย้อนกลับไปถึงนอสตราดามูสซะอีก
ไม่ฮะโหนโสรัจจะนวลอยู่เนี่ย
บอกว่าในทางโหรศาสตร์เขาเห็นต่างกับอีกสองท่านนะ

เขาบอกว่าในทางโหรศาสตร์ปรากฏการณ์ลักษณะนี้จะส่งผลรอบด้าน
ถือว่ากำลังมีดาวสามดวงที่ส่งผลกับดวงเมือง

แล้วก็มีดาวพระฤหัสตกอยู่ในพบอบริราศีกัน
มีดาวเสาอยู่ในอยู่ที่ราศีพิจิกษ์เป็นพบมรณะดวงเมือง
เขาบอกว่าดาวสามดวงทำมุมเป็นสามเหลี่ยมพอดิบพอดี

เมื่อดวงจันทร์เข้ามาใกล้อย่างเมื่อวาน
ก็จะเร่งปฏิกิริยาให้ดาวสามดวงมีความแรงเป็นร้อยเท่า
ส่งผลต่อการเมืองเศรษฐกิจโดยเฉพาะภัยพิบัติ
เกิดแผ่นดินไหวซึนามิน้ำท่วมฝนตกติดต่อกันหลายวันไม่หยุด
เกิดข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจฝืดเคือง
เกิดการเข้าใจผิดความไม่พอใจ
ผู้นำบ้านเมืองต้องอดทนอดกลั้นมากกว่าทุกครั้งที่เคยทำ
หลังจากวันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไป
ก็ตั้งแต่เที่ยงคืน ก็ตั้งแต่เที่ยงคืน เริ่มเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของของเช้าวันนี้สิ นะเขาบอกแบบแบบนี้ ค่ะ
บอกว่าจะเริ่มมีเหตุร้อนทางการเมืองทุกวัน
ส่วนปี หกสิบ ให้ระวังสงครามใหญ่ที่อาจจะกลายเป็นสงครามโลก
สองมุม แล้วแต่ความเชื่อด้วยแล้วกันแล้วก็ระมัดระวัง
ครับเพราะว่าโหนบางท่านเขาก็บอกว่าพระจันทร์เป็นเทพแห่งความรัก
ก็จะเกิดความรักความสามัคคีความสวยงามเทพแห่งความเมตตานะครับ
แล้วแต่ความเชื่อเอาไว้เตือนสติไว้ตั้งสติไว้ระมัดระวังกันด้วย